ช่วงนี้มาว่ากันที่เรื่องของโชคลาภตัวเลขและเรื่องของลอตเตอรี่
คือช่วงใกล้วันที่หนึ่งเนี่ยลอตเตอรี่ขายดีดีหมดเกือบจะทุกแผงเลย
บางคนยึดเอาอาชีพนี้จนรวยก็มี
บางคนยึดเป็นอาชีพเสริมเวลาหมดฤดูธรรมนานะคะ
ซึ่งเราเป็นที่รู้กันเนาะว่าลอตเตอรี่เนี่ยต้องขายใบละแปดสิบบาท
แต่ที่เพชรชบูรณ์คุณจะมีพื้นที่อยู่ที่เขาบอกว่า
เข้ามาขายลอตเตอรี่ในนี้หนึ่งร้อยบาทขายได้เลยไม่โดนจับ

หนึ่งร้อยบาทได้ไม่โดนจับแต่มีข้อแม้นะ

ไปฟังเขาเถียงกันหน่อยคนนึงจะไม่ยอมจ่ายอีกคนจะบังคับให้จ่าย

เกอร์ยังไง มึงเสียเดือนละสองร้อยห้าสิบเดือนนึงใช่ไหมมึงมีชื่ออยู่โรงพักปุ๊บมึงจะขายให้ตำรวจร้อยมึงจะขายให้ใครก็ได้แล้วก็เป็นตัวพวก
จะมีแต่พวกกูแล้วก็เรียกมึงมาเป็นพวกกู

โอ้เป็นเรื่องเป็นราวเนอะ

ร้อยห้าสิบชื่อจะไปที่โรงพัก

ก็จะติ๊กไว้ว่าอ๋ออันนี้อันนี้ขายได้
อันนี้คือสิ่งที่คนที่นั่งคร่อมมอเตอร์ไซค์อยู่เขากล่าวอ้างนะคะ
คือต้องบอกว่าคนนี้เป็นพ่อค้าลอตเตอรี่เจ้าถิ่น

เพราะว่าพ่อค้าที่เป็นคนต่างถิ่นถามไงว่าใครสั่งมา
ผู้อำกับไปถามเลยผู้อำกับสพชนแดนจังหวัดเพชรชบูรณ
เขาก็ถามผู้อำกับชื่ออะไรครับ
สืบพงศ์โอ้โหมีชื่อมาให้ด้วย
อันนี้คือคำกล่าวอ้างของพ่อค้าลอตเตอรี่เจ้าถิ่นที่เพชรชบูรณ์นะคะ
ทีนี้ต้องบอกก่อนว่าคู่นี้เขาก็โตเถียงกันพักนึง
แต่สุดท้ายแล้วพ่อค้าต่างถิ่นก็ไม่ยอมจ่าย
ก็อยู่จะไปจ่ายอะไรอะสองร้อยห้าสิบมันไม่ใช่เรื่อง

สุดท้ายค่ะพ่อค้าเจ้าถิ่นจบประโยคเอาไว้ที่ว่า
ก็แล้วแต่ถ้าหากไม่เสียเดี๋ยวสักวันก็ต้องเจอ

เตือนไว้ไม่เชื่อก็แล้วไป

แหมเรื่องถูกอ้างอิงไปถึงผู้อำกับขนาดนั้นน่ะ

โทรไปที่กองบังคับการจังหวัดเพชรชบูรณ์เลยค่ะ
ล่อมเกลี้ยงรองผู้การจังหวัดเพชรบูรณ์รองผู้การบอกโอ้ผมก็เห็นแล้วคลิปเนี้ย
แอบอ้างแหละตั้งใจแอบอ้างข่มขู่รีดเงินจากพ่อค้าขายสลากที่ขายทับพื้นที่กันแน่
กำลังให้ตำรวจตามตัวผู้ชายในคลิปมาสอบสวนอยู่เพราะว่าก่อนหน้านี้ผู้การจังหวัดอะ
กำชับไว้เลยว่าอย่าให้เกิดเรื่องเสื่อมเสียในพื้นที่ เอออะสมมติเก็บสองร้อยห้าสิบบาทสิบคนเท่าไหร่แล้ววะ
ใช่ไงเดือนละสองพันห้าแล้วคงมีมากกว่านี้หรือเปล่าก็ไม่ทราบ
แถมยังให้ขายหนึ่งร้อยบาทมันผิดกฎหมาย ผิดกฎหมายซ้ำซ้อนไปอีกมากมาย